ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะว่าเธอต้องเจอกับอะไรนะครับ
เพราะว่ามีแฟนเก่าเลิกกันไปแล้วนะครับแต่ยังตามรังความอยู่นะฮะ
ถึงขั้นบุกเข้ามาที่ห้องนะงัดลูกบิดประตูห้อง
แล้วเข้ามาแบบเนี้ยถือมีดเข้ามาอย่างนี้ ค่ะ
คือถ่ายคลิปตัวเองเอาไว้นะ แล้วเอาไปโพสต์แล้วข่มขู่
ข่มขู่ประมาณว่าเฮ้ยเนี่ยเข้ามาถึงตัวแบบนี้นะ
โอ้โหเขาเห็นอย่างนี้เขาบอกโอ้โห ความเป็นความตาย
นี่ฮะหญิงสาวคนหนึ่งนะครับอายุยี่สิบสามปีอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ

แล้วนี่เป็นคลิปที่ฝ่ายชายเนี่ย
งัดเข้ามาในห้องตอนที่เธอนอนหลับอยู่บนเตียง
ใช้มีดปลายแหลมมาตัดกางเกงกับชุดชั้นในของเธอจนขาด
นะแล้วก็อัดคลิปวีดีโอแล้วเขียนข้อความบอกว่า
คิดว่าจะหนีเขาได้เหรอเห็นไหมฮะงัดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ
เจ้าของโพสต์เนี่ยบอกว่าโอ้โหไม่ปลอดภัยเลยอย่างนี้
ผู้ชายคนนี้ส่งคลิปมาข่มขู่เธอก็เอามาโพสต์นะครับ
จากนี้ไปจะใช้ชีวิตยังไง ภัยเข้าไปถึงตัวขนาดนั้นตอนนอนหลับอยู่บนเตียงนะฮะ
เราสอบถามไปยังหญิงสาวเจ้าของโพสต์นะครับเธอบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าคือคบคบเลิกเลิกนะแต่ล่าสุดเนี่ยเลิกกันไปห้าเดือน
ฝ่ายชายก็หายไปนะไม่ติดต่ออะไรกลับมานะครับแล้วเธอก็บอกให้ฝ่ายชายเนี่ยมาเอาเสื้อผ้าไปด้วย ให้เวลาหนึ่งอาทิตย์
ฝ่ายชายก็ยังไม่มาเธอก็เลยบอกผ่านเพื่อนสนิทของฝ่ายชายไปว่า
คือถ้าไม่มาเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาไปทิ้งเอาไปทำลายแล้วนะ
กรกฎาคมครับผู้ชายคนนี้กลับมาเคาะประตูห้องเธอตอนตีสี่
แต่ตอนนั้นเธอไม่เปิดประตูไม่ออกไปเพราะมันตีสี่
จากนั้นครับท่านผู้ชมครับสิบกรกฎาคม ชายคนนี้กลับมาอีกครั้งมาตีสี่อีก
แต่คราวนี้ไม่เคาะแล้วฮะเอามีดงัดเข้ามาในห้องแต่เข้าไม่ได้
ใช้มีดกรีดประตูแล้วเขียนข้อความหยาบคายทิ้งเอาไว้นี่ฮะ
และล่าสุดสิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับได้กลับมาอีกอา
กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายคนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนี้งัดห้องได้นะฮะแล้วก็เข้าไปก่อเหตุก็คือเป็นคลิปอย่างที่เขาส่งมาข่มขู่
ก็คือถ่ายคลิปตัวเองในมือถือมีดนะแล้วก็เหมือนกับเข้าไปใกล้ตัวเธอสามารถทำร้ายเธอได้ตลอดเวลา
ตอนนั้นเธอนอนหลับอยู่นะครับ เนื่องจากอ่อนเพลียจากการทำงานเธอบอกว่าคืนนั้นหลับลึกด้วย
ไม่รู้ตัวเลยนะครับกระทั่งมีดเนี่ยผู้ชายคนนี้เอามีดมาตัดกางเกงข้างนอกกับกางเกงชั้นในของเธอ
ออกไปวางบนพื้นเธอยังไม่รู้ตัวนะฮะบนเตียงนอนก็ยังมีมีดวางทิ้งเอาไว้อยู่
แล้วก็ส่งคลิปนี้มาข่มขู่เธอ พร้อมกับเขียนข้อความมาขู่บอกว่าคิดว่าจะหนีได้เหรอ
จะหนีเขาได้เหรออย่างเงี้ยเธอก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความที่สพเมืองขอนแก่น
คือหนูอะไม่ปลอดภัยแล้ว คือหนูได้ดูคลิปวิดีโอที่หนูโดนกระทำอะพี่
คือมัน มันรุนแรงมากเลยอะมันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วอะ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆด้วยแค่บุกรุกเข้ามา หนูก็รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยแล้ว
แต่เนี่ยคือเขาใช้ของมีคมที่จะมาทำร้ายหนูอะ
สภาพร่างกายตอนนั้นหนูเต็มร้อยนะไม่ได้มีบาดแผลหรือไม่ได้โดนอะไร
แต่สภาพจิตใจหนูอะมันติดลบ มันติดลบจนถึงขนาดว่าหนูได้ยินเสียงอะไรดั
ดังหรือเสียงเคาะประตูอะหนูจะตกใจจนถึงขนาดว่าจิตตก
งานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นบอกว่าตอนนี้ได้ออกหมายเรียกผู้ชายคนนี้แล้วนะครับ
เป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบสองปีให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ตามที่ฝ่ายหญิงเขามาแจ้งความเอาไว้นะถ้าออกหมายเรียกแล้วไม่มาก็ต้องออกหมายจับต่อไป ค่ะ